เสียหนวดคือใครอะ
บนหลักหกอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี

หนวดจริงอะ ไปเจอเจ้าของ

ที่มาที่ไปคุณบุญนาคเล่าว่าเขาเป็นธาตุแมวอยู่แล้ว

พอดีไปเจอแมวตัวดังกล่าวลักษณะมันแปลกดี
น่ารักมากเลยเลยขอกับน้องที่รู้จักบอกพี่ขอได้ไหมเอามาเลี้ยงที่บ้าน
เอามาเลยเนี่ยเลี้ยงตั้งแต่ตอนสองเดือนน้องชื่อว่าเสียหนวด
ตัดผมดิ ทรงผมเขาอะ
มันเป็นลายของมัน เออ เอาจริง เอามันเป็นลายที่ดูแล้วแบบชวนคิด จินตนาการนะ โดยเฉพาะไอ้ตรงปากมันจมูก มันอะ เออมันเหมือนหนวดจริงๆ มีผมม้าดูดิ น่า รักว่ะ เท่อะ หนวดอะ
ก็เลยตั้งชื่อเสียหนวดแล้วดูแลมาเป็นเดือนแล้วแล้วเขาบอกอย่างนี้เสียหนวดเนี่ยให้โชคนะ
ด้านการงานก็ดีโชคลาภก็มา
มันมีอยู่วันหนึ่งเสียหนวดไปเดินเล่นด้านนอก
แล้วเจ้าเสียหนวดไปกระโดดนั่งอยู่บนตู้ปรายศนีย์
แล้วตรงนั้นมันมีเลขที่บ้านไง
แล้วเจ้าของบ้าน คุณเลิศศักดิ์บอกว่า
เขาบอกว่าเออก็น่าจะให้โชคให้หลาบหรือเปล่าว่าไป
ว่าไปคุณผู้ชมดูเรื่องนี้แมวมาหาหมามาสู่ให้โชคให้ลาบ
อีโกน่าไม่มี เออก็ว่ากันไปนะ ก็มีไปแล้วไง